ผมฟิลรัฐภูมินะครับพรรคพลังท้องถิ่นไทยนะครับ
วันนี้ต้องบอกว่าเรื่องของสวยหล่อนั้นก็มันช่วยได้มาก
ในเรื่องของทำให้คนไทยทั้งประเทศนั้นหันมาสนใจการเมืองมากกว่าเดิม
แต่ในส่วนตัวของผมนั้นผมมองว่าประสบการณ์ของผมที่ลงพื้นที่มา
เกือบเกือบยี่สิบปีนั้นทำให้ผมได้เห็นทุกๆท้องถิ่นท้องที่
ที่เกิดความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียม ความไม่เสมอภาค
จนจนแบบไม่มีจะกินรวยแบบไม่รู้ว่าจะรวยไปไหน
ผมเห็นสิ่งเหล่านี้มาตลอดระยะเวลาที่ผมลงพื้นที่
ผมก็เลยมองว่าถ้าวันนี้เรามีโอกาสเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชน
ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ แล้ววันนั้นก็มาถึงก็คือวันนี้นั่นเอง
ผมได้รับโอกาสจากทางรัฐบาลที่ประกาศว่าต้องการกลุ่มคนรุ่นใหม่

ผมมองว่าวันนี้เรามีความรู้ความสามารถแล้วก็อายุ
ก็น่าจะเหมาะสมกับการที่มาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนได้แล้ว
สิ่งที่ผมได้คุกคีได้เป็นจิตอาสา
ได้ทำงานอยู่กับพี่น้องประชาชนคนไทยมาตลอดเกือบทั้งชีวิตนั้น
มันสะท้อนให้เห็นว่าวันนี้ประเทศไทยเราต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครับ
เพราะว่ามันเกิดปัญหาที่เรียกว่าเศรษฐกิจขั้นวิกฤต
การที่จะพัฒนาเศรษฐกิจได้นั้นเนี่ยผมมองว่าวันนี้สิ่งที่ทำได้เลยนะ
ตอนนี้นั่นคือในเรื่องของบันเทิงนำการท่องเที่ยว
ถ้าเราเอาบันเทิงมานำการท่องเที่ยวก็จะเกิดเหมือนอย่างละครบุพเพครับ
ตลาดน้ำอยุธยากลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง
พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องร้องไห้ว่าวันๆจะขายของได้ไหมก็จะขายของได้
เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยี
ผมมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านของแอปพลิเคชัน
เพราะผมเคยทำโมเดลธุรกิจแบบนี้ขึ้นมา

ทำให้พี่น้องที่นะครับกำลังเกิดปัญหาวิกฤตทางด้านปากท้องนั้น
รอดพ้นจากคำว่าจน แล้วก็มีชีวิตความอยู่ที่ดีขึ้นได้

ผมมองว่าวันนี้จะเข้ามาผลักดันในเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรม
เพราะว่าวันนี้ครับวิกฤตหนักมากที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
นวัตกรรมและเทคโนโลยีของกลุ่มคนรุ่นใหม่เท่านั้น
ที่จะมาช่วยแก้ไขทางออกของประเทศไทยได้ครับ